เราเฝ้าติดตามเรื่องราวต่างที่เกี่ยวข้องกับงานพระพิธีสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น
เป็นการติดตามท่ามกลางความใจหายนะคุณเขียนมาสอน
ร่วมกันแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
หรือใครอยากจะบอกเล่าเรื่องราวที่ได้ร่วมกันทำความดีเพื่อพ่อ
ร่วมกันเป็นจิตอาสาบอกรักพ่อสามารถส่งข้อความมาได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งรายการค่ะ
ครับความคืบหน้าของข่าวสารต่างเดี๋ยวช่วงหลังจากคุณชูวิทย์ชูวิตตีแสกหน้าแล้ว
การที่กองอำนวยการร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ได้กำหนด ห้า เส้นทางให้ประชาชนเดินเท้าเข้าสู่พื้นที่พระเจ้าพิธี ห้า จุดด้วยกันนะครับ
โดยคาดว่าจะมีผู้ที่สามารถเข้าไปอยู่ในจุดที่สามารถมองเห็นพระพิธีได้เนี่ยประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คน

โดยวันนี้พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายรัฐมนตรี
ในฐานะรักษาการอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
แถลงภายหลังการประชุมกองอำนวยการร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ว่าการซักซ้อมริ้วขบวนจะมีขึ้นในวันที่ สิบห้า ตุลาคม
พิธีซ้อมใหญ่เสมือนจริงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
และวันงานพระพิธีจริงวันที่ยี่สิบหกตุลาคม
โดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนดูแลรักษาความปลอดภัย
โดยทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารได้กำหนดจุดเส้นทางต่าง
ทั้งเส้นทางริ้วขบวนเส้นทางของประชาชน
และเส้นทางขบวนเสด็จที่ต้องกำหนดจุดให้ชัดเจน
ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าตารางเมตร บรรจุคนได้ประมาณสัก สองแสน กว่าคน ใน สองแสน กว่าคนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าท่านจะเห็น ริ้วขบวนหรือได้กลิ่นอายของริ้วขบวนทุกคน คนที่จะได้เนี่ยมีประมาณสัก สี่ถึงห้าหมื่น คนเท่านั้นที่อยู่ในบริเวณโดยรอบของ มณฑลพิธี
แล้วก็โดยรอบของพระบรมมหาราชวัง
ส่วนนอกเหนือจากนั้นเนี่ยท่านเข้ามาก็คงได้ได้กลิ่นอายของบรรยากาศ
เพราะฉะนั้นจึงขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
อยากให้ท่านร่วมพิธีที่จังหวัดของท่าน
แต่ถ้าเป็นประชาชนที่เฝ้ารับเสด็จพระราชดำเนินสามารถทำได้
รวมถึงถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายภาพเคลื่อนไหวก็ทำได้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าอาจจะทำได้ค่อนข้างลำบากเพราะบางพื้นที่มีการตัดสัญญาณโทรศัพท์เพื่อความปลอดภัย
ทำได้แค่ถ่ายภาพนิ่งและถ่ายภาพเคลื่อนไหวอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่แจ้งไว้เท่านั้น
ถ้าต้องการภาพปัจจุบันที่เป็นเหตุการณ์สด สามารถทำได้วิธีเดียว ก็คือการเกี่ยวสัญญาณของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจหรือว่าทรทเท่านั้นค่ะ
ด้านพลตำรวจรีจิรสันแก้วแสงเอกผู้บังคับการตำรวจจราจร
ท่านก็บอกว่าจะมีการปิดการจราจรโดยรอบสนามหลวงนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเวลา ห้า นาฬิกา ก็คือตั้งแต่ถนนราชดำเนินนอก
ถนนราชดำเนินกลาง และถนนราชดำเนินใน ทิศเหนือจะปิดการจราจรตั้งแต่แยกลานพระราชวังดุสิต
ส่วนทิศใต้ตั้งแต่แยกปากคลองตลาดหน้าสถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง
ทิศตะวันออกตั้งแต่แยกสะพานขาวถนนหลานหลวง ส่วนทิศตะวันตกก็คือตั้งแต่แยกอรุณอมรินทร์ถนนบรมราชชนนี
บริเวณทั้งหมดนี้จะไม่อนุญาตให้ประชาชนนำรถเข้า ยกเว้นขบวนเสด็จ ขบวนอาคันตุกะ และขบวนฉุกเฉิน
แต่ว่าประชาชนสามารถเดินเท้าเข้าไปได้นะคะในพื้นที่สามช่องทางก็คือประชาชนที่เดินทางไปโดยรถยนต์ส่วนตัว
ก็ให้ไปจอดเอาไว้ในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้ เตรียมเอาไว้สำหรับจอดรถเนี่ยสิบสามแห่งรอบกรุงเทพมหานครค่ะ
แต่อย่างที่ท่านพลโทสันเสริญบอกนะครับทุกจังหวัดหรือว่าทุกเขตของกรุงเทพมหานคร จะมีจุดที่สามารถให้ท่านไป ถวายดอกไม้จันทร์ได้อยู่แล้ว
คือเข้าใจว่าประชาชนทุกคน อยากจะไปร่วมพระราชพิธี นะคะแต่ด้วยพื้นที่อันจำกัดจริงๆ แต่ละจังหวัดจะมีการจัดเตรียมเอาไว้ให้อยู่แล้ว ครับ ครับ อืมครับ
ท่านจะไปร่วมไม่ได้แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่ท่านสามารถทำได้ก็คือการสมัครเป็นจิตอาสานะคุณเขมสอน
ในช่วงเวลานั้นคงต้องการจิตอาสาเยอะทีเดียวนะครับ วันนี้พลตำรวจตรีดุสิตสมศักดิ์รักษา
ราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมจิตอาสาเฉพาะกิจด้านการรักษาความปลอดภัยและการจราจรงานพระราชพิธีรุ่นที่หนึ่ง จำนวนรวม สองหมื่น คนนะครับ
โดยจิตอาสานี้จะทำหน้าที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อย เฝ้าระวังสิ่งบอกเหตุที่ผิดปกติและแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดให้กับเจ้าหน้าที่
รวมทั้งจะมีการฝึกอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที
จิตอาสากลุ่มนี้จะประจำการอยู่ที่บริเวณพระเมรุมาตรจำลองทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครเลยนะครับ